แซ่บคนนี้ดีกว่านะคะนอกจากเป็นนางเอกแล้วตอนนี้เพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งให้เธอเลย
เปล่งปลั่งมากเลยนะคะ
แล้วก็ไม่นานมานี้เจ้าตัวยังลงรูปปกชุดว่ายน้ำที่ถ่ายไปเมื่อหลายปีก่อนนู้นนะคะ
สวยมากคนกดไลค์กันเพียบคอมเมนต์ก็เยอะมากด้วย
แล้วก็เชียร์ให้จักรจันทร์เนี่ยกลับมาถ่ายแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อีกครั้งเถอะ
เห็นพี่จักรจันทร์โพสต์ในอินสตาแกรมเป็นภาพที่ลงปกนิตยสารแพลว

เป็นการถ่ายชุดว่ายน้ำครั้งแรกกับนิตยสารแพรว
ทีนี้ก็คือครบรอบเนอะแล้วก็ลงอวยพร
ใช่ ยอดไลค์นี่ดีเลยค่ะคุณผู้ชมดีกว่ารูปชุดปกติ
แล้ว feedback ดีขนาดนี้จะมีถ่ายอีกบ้างไหมคะ

ถ่ายชุดว่ายน้ำร่วมกันก็ได้หรือเปล่าต้องติดตาม